ไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าการเมืองรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีความเคลื่อนไหวอย่างไรรวมไปถึงสัปดาห์หน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ
กรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ข้อสรุปข้อเสนอของแม่น้ำสี่สาย
โดยยอมกำหนดให้มีสมาชิกวุฒิสภาในบทเฉพาะการจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน

มีตัวแทนฝ่ายความมั่นคงทั้ง หก ตำแหน่งที่คสช.ร้องขอรวมอยู่ด้วย
ขณะที่อีก ห้าสิบ คนเลือกกันเองจากกลุ่มวิชาชีพ
ซึ่งทั้งหมดคสช.จะเป็นผู้เลือกรายชื่อในขั้นตอนสุดท้าย
โดยอำนาจของสวยังเป็นไปตามหลักการเดิม
ไม่ได้มีการเพิ่มอำนาจให้สวเปิดอภิปรายหรือลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้
ขณะที่ข้อเสนอให้พรรคการเมืองยกเลิกเสนอรายชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคละสามรายชื่อไม่เป็นผล
แต่กรทยอมเปิดทางให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีสิทธิ์ร้องขอให้รัฐสภา
ลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนนอกได้
กรณีเกิดทางตันทางการเมือง
ส่วนข้อเสนอคสช.ที่ให้เลือกตั้ง

และวิธีการตามที่กรทเสนอ
ผลสอบโครงการอุทยานราชภักษ์
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและปปท.ไม่พบการทุจริต

แต่ยอมรับลงหล่อจ่ายค่าที่ปรึกษาให้เซียนอุจริง

นำเงินมาบริจาคเข้ามูลนิธิอุทยานราชภักษ์ทั้งหมด
ส่วนข้อสงสัยเรื่องการจ่ายภาษีให้กรมสรรพากรหรือไม่
และเป็นอบตรับเงินเกิน สามพัน บาทของเซียนอุ
เตรียมส่งเรื่องให้ปปชตรวจสอบต่อ

เป็นเรื่องส่วนบุคคลระหว่างเอกชนต่อเอกชน
นายกรัฐมนตรีแถลงข่าวหลังเดินทางกลับจากสาธารณรัฐประชาชนจีนว่า
ไทยตัดสินใจลงทุนสร้างรถไฟความเร็วสูง
กรุงเทพมหานครนครราชสีมาด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งจีน
ระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อ้างเป็นประโยชน์ต่อชาวอีสาน

ด้านผลการประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง
เตรียมตั้งศูนย์ติดตามเรื่องการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำโขง
รายงานการปล่อยน้ำจากจีนและวางแผนรองรับในช่วงภัยแล้ง
สัปดาห์หน้าต้องจับตามองร่างรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์ว่าจะมีเนื้อหาอย่างไร
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
จะต้องส่งร่างฉบับสมบูรณ์ให้กับรัฐบาล
และวันที่ สามสิบ มีนาคม คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ต้องชี้แจงสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ
ให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
และสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศรับทราบ